การแสดงระบำช้างผ้าเป็นการแสดงที่สื่อให้เห็นถึงรูปแบบของงานประเพณีแห่ช้างผ้า
โดยนักแสดงชายที่แสดงประกอบในระบำช้างผ้า
จะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงเช่นช้างผ้าจำนวน
สองตัวสำหรับแสดงการชนกันในระหว่างที่กำลังระบำช้างผ้า
ตุงซึ่งมีจำนวนหกผืนสำหรับให้นักแสดงชายได้ถือร่วมในการแสดง
ช่อสองคัน และฉัดสองคัน
นอกจากนี้จะเป็นเครื่องดนตรีอย่างคล้องและกลอง
ที่สลาแต่ละคนจะใช้เข้าร่วมการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน